มีกรณีเฉาของเฟซบุ๊คที่ถูกแฉออกมาอีกแล้วนะครับ
คราวนี้สื่อชื่อดังของสหรัฐระบุว่า
เฟซบุ๊กอนุญาตให้บริษัทใหญ่ของโลกหลายบริษัทด้วยกัน

และลบข้อความที่ได้แชทพูดคุยกัน

ตลอดทั้งปีนี้เครือข่ายสังคมออนไลน์
คนทั้งโลกนิยมใช้อย่างเฟซบุ๊ก
เผชิญชะตากรรมที่ไม่ค่อยดีนัก
ตั้งแต่ต้นปี เฟซบุ๊ก ถูกโจมตี
ถึงนโยบายความปลอดภัยผู้ใช้
หลังถูกเปิดโปรงว่ามีข้อมูลส่วนตัวผู้ใช้
มากถึง แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชีรั่วไหล
ขณะที่เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีการเปิดเผยอีกว่า
คเกอร์สามารถล้วงข้อมูลส่วนตัวผู้ใช้
ได้อีก สามสิบ ล้านบัญชี
อกจากนี้เฟซบุ๊กยังตกเป็นจำเลยสังคม

ปล่อยให้มีการเผยแพร่ข่าวปลอม
และข้อความสร้างความเกลียดชัง
จนสร้างความปั่นปวนให้กับหลายประเทศ
ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่มรสุมทั้งหมดที่ถาโถม
กระทบต่อความน่าเชื่อถือของเฟซบุ๊ก
พอล่าสุดหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์

ข้อมูลส่วนตัวไปจนถึงข้อความ

ตกอยู่ในมือบริษัทใหญ่
ส่วนมากเป็นค่ายไอทีรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง

ระบุว่า เฟซบุ๊ก ได้แบ่งปันชื่อของเพื่อน
ในเฟซบุ๊คให้กับเว็บไซต์ค้นหาของไมโครซอฟท์
บริษัทซื้อขายสินค้าอย่างอเมซอน

ซึ่งอ้างมาจากเอกสารและการสัมภาษณ์
อดีตพนักงานของ เฟซบุ๊ก ระบุว่า
เฟซบุ๊กได้อนุญาตให้บริการสตรีมมิ่งรายใหญ่
เข้าถึงข้อความแชทของผู้ใช้เฟซบุ๊ก
โดยบริษัทเหล่านี้ยังสามารถอ่านเขียน
และลบข้อความของคุณได้
การออกมาเปิดเผยล่าสุดของนิวยอร์กไทมส์
สรุปว่าข้อมูลต่างๆของเราที่ เฟซบุ๊ก เข้าถึง
ไม่ว่าจะโพสต์แล้วหรืออยู่ในเครื่อง
ก็อาจถูกบริษัทใหญ่นำไปใช้ประโยชน์ทั้งสิ้น

เพื่อบอกว่าเป็นแบบนี้
แม้ทุกบริษัทที่ปรากฏชื่ออยู่ในรายงานของ
เช่นเดียวกับเฟซบุ๊คที่ยืนยันว่า
ไม่เคยละเมิดข้อกำหนดใด

แฮชแท็ก ดีลีท เฟซบุ๊ก กลับมาอีกครั้ง
เพราะผู้ใช้จำนวนมากยิ่งไม่มั่นใจว่า
ให้เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเรา
ไปได้อีกนานแค่ไหน
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน